เรื่องแรกเป็นเรื่องราวของหนุ่มบ้านฉัดบริรักษ์พี่บอยปกรณ์นั่นเองค่ะ
เจอทีไรเนี่ยพอถามหาเรื่องหัวใจก็บอกโสดทุกทีเลยนะคะ
นี่แหละค่ะเขาบอกว่าตอนนี้ต้องทุ่มเทชีวิต
ทุ่มเทหัวใจให้กับธุรกิจตัวใหม่ที่ลงทุนเป็นสิบสิบล้านนั่นเองนะจ๊ะ
เรื่องหัวใจเนี่ยก็เลยอาจจะยังไม่ได้มีเวลาแต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นค่ะ
หากว่ามีใครเข้ามาถ้าคุยกันแล้วเข้าอกเข้าใจก็พร้อม
อะไรที่เราอยากทำกันมานานแล้วนะฮะแต่ว่าตอนนั้นเราไม่พร้อม
ตอนนี้เรารู้สึกว่าทุกอย่างมันพร้อมแล้ว
แล้วก็เราเรามีคนรู้จักที่เราเขาแนะนำเราได้เป็นที่ปรึกษาเราได้อะไรอย่างเงี้ยเยอะเยอะเยอะ

ณวันนี้ก็ไม่มีครับคนคุยครับผม
คือเราไม่มีเวลาว่างด้วยแล้วก็อาจจะแบบมานั่งคิดเหมือนกันว่าอาจจะเป็นที่ตัวเองด้วยครับ
บางทีเป็นคนที่แบบชอบทำอะไรคนเดียวด้วย
ถ้าเข้ามาคุยแล้วแบบโอเคไปกันได้อะไรอย่างนี้ไม่ได้ปิด

ยินดีด้วยใช่ยินดีกับเขาจริง
ก็ขอให้ธุรกิจราบรื่นเวลาอย่างหลายอย่างจะได้ลงตัวเนาะ
จะได้มีเวลาไปจีบสาวบ้างนะคะพี่บอย